ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าไปปล่อยเต่าหลายต่อหลายรอบ

นั่นหมายความว่ามันอยากจะอยู่บ้านหลังนี้เหรอครับ

เจ้าตัวนี้ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเนี่ยนะฮะ
บ้านเลขที่ หกหกหนึ่ง หมู่ สี่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ
เป็นของคุณอารีรัฐภัยจินดา
เขาเล่าว่าตอนนี้เธอเลี้ยงเต่าตัวนี้เอาไว้
แต่มันมีที่มาที่ไปคุณนักข่าว
เรื่องของเรื่องเจ้าเต่าตัวนี้มันคอยให้โชคให้ลาบอยู่ตลอด
ถามว่าให้โชคให้ลาบยังไง
ก็เรื่องของเรื่องเอาเต่าไปปล่อยหลายครั้งหลายครา
มันก็คัมแบ็คกลับมาที่บ้านหลังเดิม
เรียกว่าคว่างไปยิ่งแรงเท่าไหร่ยิ่งกลับมาเร็ว

คุณอาริรัติเล่าว่าเต่าตัวนี้เนี่ยนะ
ตอนแรกเนี่ยมันก็มานี่แหละแล้วไปเจออยู่แถวสวนยาง
ห่างจากบ้านประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
แต่พอต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเฮ้ย
มันมาอีกคือเรื่องของเรื่องพอเจอแล้วไปปล่อย
ก็กลับมาแล้วครั้งนี้ครั้งที่สองเนี่ยตั้งใจว่าเอางี้
สงสัยไปปล่อยไกลไม่พอเอาไปปล่อยไกลกว่าเดิม
เนี่ยมันเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปอย่างนี้
ตอนแรกปล่อยแล้วนะแล้วสักพักมันกลับมาอีกแล้ว
สองครั้งแล้วนะอืมสองครั้งแล้วนะเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ละกัน
มันน่าจะมีครั้งที่สามหรือเปล่าก็เอาไปปล่อยอีกสุดท้ายก็กลับมา
แต่ไอ้ทุกครั้งที่เอาไปปล่อยแล้วมันกลับมาครานั้นจะให้โชคให้ลาบ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกทุกครั้งเลย
ว่าดูตรงไหนล่ะจ๊ะบอกหน่อยสินี่ เจ้าของเต่าเขาเปิดให้ดูเลยนี่นี่นี่ดูเอาตรงไอ้กระดองมัน น่ารักเหมือนกัน
มีลวดลายนู่นนี่นั่นน่ะอย่าไปดูตรงหัวมันนะ
กษณะมันเหมือนมันพยายามอ้าปาก มันเหมือนมัน มันจะพูดเหรอ
อ่าอ่าอ่าอ่าแบบนี้เลย
มันจะทำปากจูเล็กก่อน แบบนี้เลย ลักษณะ
มันยังเด็กป่ะมันแอบเหมือนไอ้เต่าอะไรนะซูคาต้าอะไรอะ

ใหญ่มากเลย ดูยังเด็กอะ แต่ตรงนั้นมันจะเป็นกระดอง

เพราะเต่าจริงมันตัวใหญ่นะใช่ไหม

เขาก็เล่าให้ฟังอีกทีนะว่าถูกอย่างนั้นถูกอย่างนี้

อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าลงไปพิสูจน์อะไรอย่างนั้นหรอกนะ

มันหิวแหละหิว

น่าจะหิวแหละอ้าปากแล้วอะ